ผ่านไปแล้ว สาม วันนะครับสำหรับเหตุวินาศกรรมในกรุงบรัสเซลส์
จนถึงขณะนี้ตำรวจเบลเยี่ยมยังคงทำงานอย่างหนัก
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น
มีหลักฐานหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่ตอนนี้อยู่ในมือ
ที่มีการเปิดเผยต่อสาธารณชนบ้าง
อันดับแรกนะครับสิ่งที่เรารับทราบก็อย่างที่
รู้กันนะครับว่า สาม วันก่อนได้เกิดเหตุระเบิดขึ้น สอง จุด
จุดแรกนั้นเกิดขึ้นที่สนามบินอนาชาติซาเวนเต็ม
จุดนี้เกิดระเบิดขึ้นสองครั้งด้วยกันนะครับ
จุดที่สองก็คือสถานีรถไฟใต้ดินมาลเบคนะครับ

ซึ่งจุดที่ตั้งของสถานีรถไฟใต้ดินนั้น
อยู่ไม่ห่างจากสำนักงานใหญ่ของคณะกรรมธิการยุโรป
และคณะมนตรีแห่งสหภาพยุโรปรวม สอง ที่ครับ
มีผู้เสียชีวิตไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน
บาดเจ็บอีกเกือบสามร้อยคน

คาดว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตนั้นอาจจะเพิ่มมากขึ้น
จากว่ามีผู้บาดเจ็บสาหัสอยู่ทั้งหมด หกสิบเอ็ด คน
หลังจากที่ได้เกิดเหตุนะครับตำรวจก็พยายามที่จะไล่ล่าหาตัวคนร้าย
แล้วก็หาเบาะแสแล้วก็นี่เป็นเบาะแสแรกนะครับ
ที่ตำรวจได้รับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่สนามบินนะครับที่เป็นที่เกิดเหตุ

คนนั้นใส่ชุดสีดำแล้วก็อีกหนึ่งคนนั้นใส่ชุดสีขาวแล้วก็สวมหมวก
ซึ่งคนนี้คาดว่าอาจจะยังมีชีวิตอยู่ตำรวจกำลังไล่ล่าตัว
เราไปดูรายละเอียดนะครับว่า ผู้ต้องสงสัยนั้นมีใครบ้าง

คนแรกนั่นก็คือนายอิบราฮิม เอ็มบาคาราอุยนะครับ
คนนี้คาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วเป็นมือก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย
อีกคนหนึ่งก็คือนายนาจิมราชาราอุย
คนนี้ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วเช่นกันนะครับ

ตอนแรกตำรวจยังไม่สามารถระบุตัวได้
แต่ว่าล่าสุดมีข้อมูลล่าสุดอย่างเมื่อรายงานไปสักครู่นี้
ว่าอาจจะเป็นนายโมฮัมเมดอาบรินี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่วางแผนในการก่อเหตุวินาศกรรมที่กรุงปารีสด้วย
ส่วนในที่สถานีรถไฟใต้ดินเมาเบคที่เป็นที่เกิดเหตุ
ผู้ที่ก่อเหตุน่าจะเป็นนายคาลิดเอลบาคาราอุย
ซึ่งก็เป็นน้องชายของนายอิบราฮิม
แล้วก็ในหลักฐานที่ตำรวจได้รับนะครับก็ยังเห็นภาพของผู้ชายอีกคนนึง

แต่ว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ระบุตัวตนของชายคนดังกล่าว
แล้วก็ยังไม่ทราบด้วยว่าชายคนดังกล่าวนั้นเสียชีวิตไปแล้วหรือไม่

ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรุงบรัสเซลตอนนี้เจ้าหน้าที่
พยายามที่จะต่อจิ๊กซอเพื่อจะเชื่อมโยง
ถึงเหตุวินาศกรรมที่กรุงปารีสฝรั่งเศส
ว่ามีความเกี่ยวยงกันหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูความเกี่ยวข้องกันนะครับ

เหตุวินาศกรรมที่บรัสเซลกับวินาศกรรมที่ปารีสนะครับ
ก็จะมีพี่น้องสองคนนะครับนายอิบราฮิมแล้วก็นายคาลิด

ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญที่ก่อเหตุวินาศกรรมที่กรุงปารีส
กบดานอยู่ตำรวจได้เข้าไป บุกค้นในบ้านหลังนี้
แต่ว่านายซาลาอับเลสลามสามารถหลบหนีการจับกลุ่มไปได้
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม แต่ว่าภายหลังอย่างที่ทราบกัน
ก็ได้ถูกจับตัวไปในที่สุด
ส่วนนายนาจิมราชาราอุยก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านพักหลังนี้เช่นกันนะครับ

น่าจะเป็นจุดที่ทั้งนายอับซาลาอับเดลซารามและนายโมฮาเมดอาบรินี
ไปประชุมปรึกษากันเพื่อวางแผนก่อวินาศกรรมที่กรุงปารีส
เห็นได้ว่าตรงนี้น่าจะมีความเชื่อมโยงกัน
ระหว่างเกิดเหตุที่บรัสเซลแล้วก็ที่กรุงปารีส
ฝรั่งเศสและหลักฐานสำคัญอีกอันหนึ่ง
ที่น่าจะเป็นตัวชี้วัดว่าบรัสเซลกับปารีสนั้นเชื่อมโยงกันหรือไม่

ซึ่งระเบิดตัวที่เป็นหลักฐานสำคัญนั้นก็คือตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับระเบิดตัวนี้กันครับ
ระเบิดตัวนี้นั้นก็เป็นระเบิดที่ ทางตำรวจนั้นได้ระบุ
ซึ่งเจ้าหน้าที่พบในบ้านของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเหตุวินาศกรรมเบลเยี่ยม
แล้วก็เป็นชนิดเดียวกันกับที่ใช้ในการก่อเหตุระเบิดในกรุงปารีส
เป็นสารประกอบที่สามารถที่จะผลิตได้จากการใช้สารในน้ำยาล้างเล็บ
แล้วก็น้ำยาโกรกผมนะครับมาผสมกันจนกลายเป็นผงสีขาว
แล้วก็ด้วยคุณสมบัติของสารประกอบนี้
ทำให้ง่ายต่อประกอบเป็นระเบิดทั้งการบรรจุลงในเสื้อระเบิดฆ่าตัวตาย
หรือแม้แต่การประกอบเป็นระเบิดซุกซ่อนในกระเป๋าเดินทาง

แต่หากมีการใช้สารนี้ประกอบระเบิดจริง
จากความเชื่อมโยงระหว่างเหตุวินาศกรรมกรุงปารีส
และเหตุวินาศกรรมในกรุงบราเซลก็จะยิ่งมีความเป็นไปได้มากขึ้น
สารนี้ก็ยังอาจเป็นสารอันตรายที่กลุ่มไอซิส
เลือกใช้ในการโจมตียุโรปด้วยครับ